คุณผู้ชมคะแม้ว่าจะจบการประกวดไปแล้วนะคะ
อุดมไปด้วยดราม่าจริงค่ะ
วันนี้นะคะทั้งน้องอาแมนด้าค่ะคนที่ครองมงกุฎนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นวีนาปวีนานะคะ
พรฟ้าปูนิกาคุณแพรวแพรวนิดนะคะ
แล้วก็น้องซินดี้อเล็กซันดราค่ะ
เธอมาให้เรายนต์ชมถึงบันเทิงไทยรัฐนะคะ
เธอก็ฝากผลงานนะคะแล้วก็ขอให้เชียร์เธอต่อไปด้วยค่ะ

ทุกคนเลยพี่แจ๊กกะรีนแต่ว่ามันก็มีอย่างที่บอกแหละ
ดมไปด้วยดราม่านะคะเรื่องของดราม่าหลังการประกวด

วีนาเองที่เธอถูกวิจารณ์เรื่องการตอบคำถามในความเห็นที่มันแตกต่างเนาะ
ซึ่งเธอก็ยังเชื่อว่าทุกคนมีมุมมองที่ไม่เหมือนกันได้
แต่ต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกันมากกว่านะคะ
ส่วนตัวอาแมนด้าเองก็ยอมรับว่า
ว่าเธอได้มงกุฎมาอย่างไม่โปร่งใส
ทำให้เธอเนี่ยเสียใจเสียใจจริงค่ะ
จริงจะบอกว่าด้ารู้สึกเสียใจนะคะ
เพราะว่าทุกคนรู้ว่าด้าพยายามแค่ไหนกับการประกวดครั้งนี้

ทำไมเขาไม่เห็นถึงความตั้งใจนั้น
คือเราพยายามจริงเราทำทุกวันแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จริง

แบบอุ๊ยเราชนะจริงเหรอคือดีใจมากจริง
เหมือนอยู่ในฝันทุกคนมันพัฒนาได้ค่ะ
แล้วก็ด้าคิดว่ากรรมการเขาอาจจะเห็น

ความเป็นไทยมันอยู่ในสายเลือดของเรา

คือเรานี่แหละค่ะที่เกิดมาในประเทศไทย

้าก็อยากจะสื่อด้วยการที่ด้าเป็นตัวของด้า

เพราะว่าด้าจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองแน่นอนค่ะ สวย อืม ก็สวย อยู่นะ อื มนะก็ต้องเป็นกำลังใจให้สำหรับน้องด้าด้วยนะคะโอ้โหแต่หลายๆคนก็เชียร์กันแหละเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยสำหรับประเด็นดราม่าค่ะ